เอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวคือเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่
ต้องบอกว่าใครเห็นภาพคลิปภาพจงกล้องวงจรปิดแล้วอืม
ตกใจมากหลังจากที่มีภาพของมอเตอร์ไซค์พ่อลูกขี่ซ้อนกันมา
แล้วจอดเพื่อจะให้รถเก่งเขาจะเลี้ยวเข้าซอย
จังหวะนั้นรถเมย์พุ่งมาแล้วชนท้ายพ่อลูกที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์

ให้ดูภาพแบบเต็มไม่ได้ต้องขออนุญาตฟรีเพราะมันน่ากลัวมากจริง
คุณผู้ชมดูนะเขาจอดเพื่อให้รถเก๋งสีดำคันนั้นเลี้ยวเข้าไปค่ะ

จังหวะรถเมย์เอาตรงนะดูจากภาพอะหลายคนอะแล้ว
คนในพื้นที่ก็บอกว่ารถเมย์เนี่ยขับมาเร็ว เร็วแล้วพอความที่ขับมาเร็วมันเบรกไม่ทันอะเนอะคุณ เร็วมาก
รถใหญ่อะ ใช่สุดท้ายเนี่ยเสยท้ายของมอเตอร์ไซค์พ่อลูกรายนี้
กระเด็นไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกนะคะตัวพ่อเนี่ยตอนที่กระเด็นไปได้รับบาดเจ็บเนี่ย
แต่ยังมีสตินะคะตัวน้องเนี่ยคือลูกสาวเนี่ย
กลายเป็นว่าน้องอายุสิบสามเองสลบอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยตรงบริเวณนี้เนี่ย
จับภาพไว้ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงบริเวณปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
หกโมงเย็นเมื่อวานนี้หลายคนอย่าตามความคืบหน้าเรื่องนี้
วันนี้เราตามให้นะคะเพราะว่าคนเจ็บ
อย่างที่บอกคุณพ่อนายพงศธรอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วก็น้องอายุสิบสามลูกสาวค่ะ
เจ็บสาหัสค่ะแล้วเราจะเห็นเลยนะคะว่า
ถูกพุ่งชนแรงมากมากทางด้านของ
อดีตภรรยาของคุณพงศธรคนเป็นพ่อ
ชื่อนางอรไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนนี้อาการของลูกสาวและตัวอดีตสามีนั้น

ตัวนายพงศพรคนเป็นพ่อขาหักหนึ่งข้าง
หมอเนี่ยทำการผ่าตัดแล้วรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนน้องเนี่ยอาการหนักเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ย
น้องสลบไปเลยแต่ความเป็นพ่อคุณ
พ่อเจ็บหนักเหมือนกันนะแต่พ่อไม่ได้สลบ
มีสติลุกขึ้นมาแล้วเข้าไปดูลูกสาว
น้องเลือดออกในสมองกระโหลกร้าวกระดูกหายปลาร้าข้างขวาหัก
แล้วบริเวณซีกซ้ายถูกกระแทกอย่างรุนแรง
แล้วก็ยังพยายามที่คือยังมีอาการรู้สึกตัวแต่พูดอะไรไม่ได้
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
ลองฟังเสียงทางด้านของอดีตภรรยาพูดหน่อยค่ะ แล้วน้องได้ผ่าตัดได้รับการผ่าตัดได้อะไรยังคะ หมอบอกว่าต้องรอหมอหมอสมอง confirm อีกที อืมคือตอนนี้ก็คือยังให้น้องนอนอยู่เฉยๆก่อน คือยังไม่ได้ผ่าอะไร อืมแต่น้องก็ไม่พูดไม่อะไรเหมือน ค่ะ ค่ะ
ส่งกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยเอาจริงนะเขาก็ดูเหมือนเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคุณ

ใช่จอดให้รถไปแล้วโดนแบบนี้นะคะ
เรื่องของคดีเนี่ยทางด้านอดีตภรรยาของคุณขี่มอเตอร์
รายนี้บอกว่าก็เดี๋ยวจะให้ลูกสาวอีกคนดำเนินการให้นะคะ
ส่วนเรื่องของคนขับรถเมย์เนี่ยอยากให้ออกมารับผิดชอบหรือบริษัทต้นสังกัดก็ได้
แล้วก็เห็นยังบอกว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่ติดต่ออะไรเข้ามา
คุณผู้ชมเมื่อวานที่จริงผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่เหมือนกันนะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าจริงบริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ
เพราะมันเป็นทั้งจุดกลับรถแล้วมีรถที่เลี้ยวเข้าออกซอยเป็นประจำ
คนที่ขับขี่บริเวณนี้เขาจะรู้กันดีว่าต้องคอยระมัดระวังกันเอง
ถึงแม้บางครั้งจะมีตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวก
แต่ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่เรื่อยมา
จริงชาวบ้านบอกอยากให้หน่วยงานเร่งมาแก้ไขหน่อยนะ
ปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้อีก
มันก็เป็นจุดที่มีคนสัญจรเยอะจริงอะนะ
มันเป็นแบบจุดตัดใหญ่เป็นซอยใหญ่ด้วยเนอะ
แล้วจริงไอ้เส้นแบบนี้ถ้าตามกฎหมายจราจรเรารู้นะ

แล้วคุณต้องระวังแล้วชะลอรถด้วย